นะฮานอยในวันนี้ประทัดเนี่ยเอาฮานอยออกตลอดเดี๋ยวมันพ่อจะมันถูก
เราก็แบบแฟนเราก็แบบ ร้องไห้สู้แบบอืม เราสูงเท่าไหร่

แล้วก็บอกว่าบอกบอกแม่ว่าถ้าหนูถูกนะ

น้ำเป๊ปซี่กับแอปเปิลนะคะ

มาครั้งแรกเลยนะคะ
มั่นใจ มีลูกนำของมาถวายนะคะ ที่ลูกได้พูดไว้ ถ้าลูกมีโชคมีลาภจาก แม่ที่แม่ให้นะคะ ลูกจะกลับ
มา เป็นลูกศิษย์ของแม่ขอให้แม่
ตลอดไปนะคะ
ที่ลูกได้พูดไว
โชคมีราบกับแม่

ขอให้แม่กลับออกไปล่ะค่ะ